ไปดูความน่ารักของสุนัขตัวหนึ่งนะคะ
กำลังโด่งดังมากๆ ขอตั้งชื่อว่าตูบล้านวิว

สาเหตุก็เพราะว่า เธอนั้นได้เอนกายลงในบ่อปลาคาร์ฟอย่างมีความสุข

แล้วปลาคาร์ฟไปอยู่อีกมุมหนึ่งเลยทีเดียว

ไปรวมตัวกันอยู่อีกมุมหนึ่งเลยทีเดียวอาจจะกลัว

ก็เหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าของเจ้าสุนัขตัวนี้เนี่ย

เผื่อคุณผู้ชมจะดูไม่ออกเนื่องจากขน ลู่มาก เลยทีเดียวขน เปียกหมด แล้ว
ใช่นะคะ ชื่อว่าตัวนั่วอายุ สาม ขวบ หลับ
นี่หลับใช่ไหมอะ หลับแกล้งหลับ

พี่ มิ้นต้องดูยาวๆ คือจะมีแบบเลทนิดนึงอ๋อเหรอ
เขาแค่เขาแค่พักสายตาเฉย ใช่
นอนเล่นอยู่ในบ่อปลาครับอาจจะเป็นสปาปลาด้วย

ก็สบายใจค่ะแม้ว่าเจ้าของจะเรียกขึ้นมา
แต่ว่าเจ้าตัวนั่วก็ตีมึนทำเป็นไม่สนใจ
เหล่ตามองเบาๆก่อนจะแกล้งหลับต่อไปเรื่อยๆนะคะ

ชื่อว่านางสาวเดือนเพ็ญเจิมสุวรรณวัย ยี่สิบเก้า ปี

ได้โพสต์คลิปแล้วก็เขียนข้อความถามเจ้าตัวนั่วว่า
จะเอาหมอนกับผ้าห่มไหมไอ้ตัวนั่ว

เลิกเล่นขี้วงเล็บไก่ เลิกลงบ่อปลาสักทีฮอตแค่ไหนดูที่ยอดวิวค่ะคุณผู้
วันเดียวทะลุ สอง ล้านครั้งแล้วคลิปนี้ค่ะ